ต้องบอกว่าภาพยนตร์ไทยตอนนี้กำลังแล้ว

ออสการ์เนี่ยกำลังจะมาถึงครั้งที่แปดสิบเก้า
ทางบ้านเราก็มีการเคาะออกมาแล้วนะคุณผู้ชม

ใช่เรื่องไหนที่เข้าวินแล้วก็น่าจะเข้าชิงได้มาก

เรื่องนั้นคือนี่ไงเป็นตั้งแต่ตอนแรกเรื่องนี้

เปลี่ยนเป็นอาปัดเรื่องนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติ
ได้มีการพิจารณาคัด เลือกอาปัต ชอบ ทำอะไร
หนังสยอง ขวัญ กระแส แรง ที่ถ่ายทอด เรื่องราว บาปบุญ คุณโทษอะไร คิดอะไรเจ๋งเวลาเลิก เรียนอะเขา ก็ชอบไป สยามกัน
ฝีมือการกำกับของคุณคณิตถาขวัญอยู่
เอาเป็นตัวแทนหนังไทยไปชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ แปดสิบ
สาขาภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศยอดเยี่ยม
หลังจากได้รับเสียงข้างมากจากคณะกรรมการค่ะ
แต่งตั้งขึ้น มาก็ มีจำนวนทั้งหมด แปด ท่าน แกตายไปนาน แล้ว ย
เฉือนชนะมาอีกสี่เรื่องที่เข้าข่ายการพิจารณา

เรื่องที่ผ่านเข้ารอบมากว่าจะชิงกันมานะคะ
ก็ได้แก่เรื่องเสิร์ชเป็นภาพยนตร์เชิดชู
แล้วก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมแห่งภาคใต้อย่างโนรา
ผลงานการกำกับครั้งแรกของขุนพลแดนสตอย

ร่วมกับภาคภูมิวงจินดานั่นเองมหาสมุทรและสุสานค่ะ
หนังนอกกระแสผลงานการกำกับของผู้กำกับหญิง
เจ้าของรางวัลศิลปธรคือคุณพิมพกาโตวิระนั่นเอง
อันนี้ก็มีรางวัลดีกรีมาเหมือนกันนะครับ
เป็นรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมในสายการประกวด

ต่อเนื่องกันที่ภาพยนตร์สะท้อนหลักธรรมทางพุทธศาสนา
แสนจะเรียบง่ายแต่ว่าค่อนข้างงดงามเลยทีเดียวนะคะ
และอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องสแนปแค่ได้คิดถึงค่ะของคุณคงเดชจาตุรันรัศมี
ก็ได้รับ เลือกให้เข้าฉายที่ งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติณกรุง โตเกียว ได้ ข่าวว่า จะ ไปถ่ายรูปพ รีเวดดิ้งให้ปูกับ เอมาเนาะ

แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอาปัดก็เฉือนชนะทุกเรื่องไปได้นั่นเองค่ะ
สุดยอดนะฮะ ก็ขอเชียร์เชียร์
ขอให้ได้เข้ารอบแล้วก็ได้รางวัลกลับมาบ้านนะฮะ

คนไทยก็ต้องสนับสนุนหนังไทยแบบนี้แหละค่ะ